ในโลกโซเชียลนี้ติดแฮชแท็กกันใหญ่
ทีนี้เรื่องราวที่มาที่ไปของเรื่องนี้มันมาจากตอนที่เพจเจ๊มอย๑๐๘
เขาออกมาโพสต์หลายวันก่อนออกมาโพสต์เหมือนใบ้
บอกว่ามีนักแสดงสาวไปเที่ยวที่สถานบันเทิงกับไฮโซหนุ่ม
แล้วปรากฏว่ามีเพื่อนผิวคล้ำเข้าไปทักทาย
ปรากฏไฮโซหนุ่มไม่พอใจแล้วก็มาทำร้ายเพื่อนที่เป็นเพื่อนผิวคล้ำ
ทีนี้คนก็ไปเดากันใหญ่เลยว่าเอ๊ะสามตัวละครนี้เป็นใครบ้าง
ท้ายที่สุดค่ะคุณมดดำออกมาพูดกลางรายการเลย
ไฮโซหนุ่มคือคุณแชมป์จิรัตน์แล้วก็เพื่อนผิวคล้ำที่ถูกทำร้าย
ก็คือคุณรัศมีแข ทีเนี้ยก็มีการเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแต่สองกันยายนที่ผ่านมา
ที่เขาโพสต์ว่าเลิกกันอย่างนั้นอย่างนี้นะ

แล้วก็ไม่รู้ว่าตอนนี้คือเป็นการคบหาดูใจกับไฮโซแชมป์อยู่หรือเปล่า
เพราะว่าเห็นโพสต์รูปบางทีโพสต์อาหารจานเดียวกันเช็คอินสถานที่เดียวกัน

ใช่มาเที่ยวเหมือนกันค่ะก็เลยเดินไปทักทายตามภาษาเพื่อน
แล้วสักพักหนึ่ง ฝั่งไฮโซแชมป์เอาแก้วพลาสติกปลาใส่หน้าคุณรัศมีแข
แล้วก็เอาขวดตีเข้าไปที่หน้าอีกรอบหนึ่ง
แล้วตอนนั้นคุณรัศมีแขคือเลือดอาบเลยนะอาบจมูกดีดั้งไม่หัก
หลังจากนั้นคุณรัศมีแขก็ไปอยู่ในอยู่ในอยู่ในร้านต่อ
แล้วคุณน้ำหวานคุณน้ำหวานก็มีการขอโทษ
ซึ่งหลังจากนั้นคุณรัศมีแขบอกว่าก็ไปหาหมอนะ
แล้วคุณมดดำพูดแบบนี้บอกว่าที่โดนทำร้ายเนี่ย
เนื่องจากว่าทางฝั่งไฮโซแชมป์เข้าใจผิดไง
ว่าคุณรัศมีแขมาคุยกับน้ำหวานทำไม
แล้วก็บอกด้วยว่าหลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยนะ
คุณรัศมีแขมาปรึกษากับคุณมดดำตลอดเลย
แล้วก็ไม่ต้องการจะดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุ
แต่คุณมดดำบอกว่าตอนไปหาหมอ
คุณรัศมีแขไปเอง
แล้วก็เรื่องมีบินพวกแบบค่ารักษาพยาบาลอะไรอย่างนี้
ล่าสุดคุณรัศมีแขกับทนายความ

ที่สถานีตำรวจภูทรเมืองพัทยาทนายความส่วนตัวก็บอก
บอกว่าคุณรัศมีแขเดินทางมาจะมาให้ปากคำเพิ่มเติม
กับเจ้าหน้าที่คือหลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้ลงบันทึกประจำวันเอาไว้
เมื่อเช้ามืดวันที่สี่กันยายนเกี่ยวกับคดีทำร้ายร่างกาย
แล้วมารอบนี้มาแจ้งความประสงค์ว่าจะดำเนินคดีกับคู่กรณี
ยังไม่ขอให้ข้อมูลรายละเอียดอะไรเดี๋ยวขอพูดรอบเดียวได้ไหม
จะมีการแถลงข่าววันที่ เก้า กันยายนนี้
อันนี้คือสิ่งที่คุณรัศมีแขบอกเพราะเอาจริงนะคุณ
ในไอจีคุณรัศมีแขก็ไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องนี้
ใช่จะมีเพื่อนแหละเพื่อนวงการที่โพสต์นะเฟสต่างนานา
ทีนี้ก็เป็นห่วงว่าอาการคุณรัศมีแขเป็นยังไงบ้าง
อาการบาดเจ็บเนี่ยนะคะก็จะมีจมูกแตกแล้วก็หัวแตกนิดหน่อย
แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยทางด้านพันธุ์ตำรวจเอก
กฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกตำรวจบอกว่า
เหตุการณ์นี้ได้รับรายงานมาแล้วจากสภ.เมืองพัทยา
แล้วพนักงานสอบสวนก็ส่งตัวผู้เสียหายไปหาหมอเพื่อที่จะรักษาตัว
แล้วก็ต้องไปชนะสูตรร่องรอยบาดแผลการถูกทำร้าย

คือยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหานะคะ
รอให้เรื่องของการสอบสวนมันครบถ้วนซะก่อน
ถึงจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาได้
แล้วก็ยืนยันด้วยบอกว่าเรื่องนี้ยังไงก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
เอาจริงพอมันมีข่าวแบบนี้ออกมาเนี่ยนะ
เมื่อวานนี้คุณทัศนัยคุณมรดี
ในโลกโซเชียลติดแฮชแท็กเพียบจริง

แต่ว่าพี่หนุ่มกัญชัยเนี่ยทวิตข้อความเลย

มีคุณต้นหอมคุณดีเจมะตูมดีเจดาด้าคุณจิ๊บปกฉัด
ใช่แต่ว่าที่พี่หนุ่มกัญชัยโพสต์เนี่ยคือดุเดือดเหมือนกันนะ
เพราะว่าพี่หนุ่มโพสต์ว่าแค่ได้คำนำหน้าปลอมว่าไฮโซ
แล้วจะเอาขวดฟาดหน้าใครก็ได้เหรอวะตลก

แต่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเรื่องนี้เนี่ยเราก็อยากรู้เหมือนกันนะ
ว่าเอาท้ายที่สุดแล้วคือจะยังไงต่อ
แล้วฝากฝั่งทางด้านไฮโซแชมป์เนี่ยเขาออกมาพูดอะไรหรือเปล่า

ล่าสุดเมื่อวานนี้ก็มีการออกมาเคลื่อนไหว
ฝั่งของไฮโซแชมป์ผ่านทางอินสตราแกรมส่วนตัว
ก็บอกว่าขอแสดงความเสียใจแล้วก็ขอโทษสังคม
โดยเหตุการณ์ครั้งนี้ทำไปด้วยความวู้วาม
เพราะเกิดความเข้าใจผิดซึ่งไม่สมควรอย่างยิ่ง
แล้วก็ขอยอมรับความผิดทั้งหมดแต่เพียงผู้เดียว
รวมถึงได้แสดงความรับผิดชอบ
แล้วก็มีการโพสต์เนี่ยค่ะ สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก บาท
อันนี้คือโอนเงินค่ารักษาพยาบาล

แต่ว่าแป๊บเดียวอะค่ะคือก็ลบโพสต์อันนี้ทิ้ง
เหลือแต่โพสต์ชี้แจงรายละเอียดเหตุการณ์
ก็โดนถล่ม เยอะเหมือนกัน เพราะว่ามีการอัพรูปพวกแบบค่ะ เออ
ไปทานอาหารญี่ปุ่นคนก็บอกว่าเนี่ยยังกินลงอยู่อีกเหรอ
เข้าไปแบบถล่มกัน รวมถึงอดีตสามีอย่างดรณัฐวุฒิม้าแก้ว
หรือว่าดรนัทที่ก่อนหน้านี้ออกมาปะฉะด่ากันนะ
ก็ถึงแม้ว่าเรื่องราวจะเลิกรากันไปแล้วก็จริง
แล้วก็มีเขียนแคปชั่นว่าสู้นะครับแข
จะอยู่ข้างอะเนอะนะฮะส่วนไฮโซแชมป์ก็บอกว่า
ขอโทษรัศมีแขอีกครั้งถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
แล้วก็ถือโอกาสนี้ขอโทษต่อสังคมและน้อมรับเป็นบทเรียนของผม
และขออภัยอย่างสูงสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาณที่นี้ด้วย

ตอนที่ลบการโอนสลิปโอนออกไปเนี่ยนะคะ
ก็มีชาวโซเชียลไปโจมตีว่า
ยอดเงินที่โอนไปเนี่ย สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก บาท
คือเป็นยอดเงินที่แบบเป๊ะมาก ค่ะ
พอดิบพอดีกับค่ารักษาพยาบาลตามบิน
จริงมันควรจะชดเชยมากกว่านั้นหรือเปล่าล่ะ
อะไรแบบนี้ชาวเน็ตเขาก็ตั้งคำถามกันแหละ
ใช่ก็มาพูดถึงกันเยอะที
เดี๋ยวรอฟังคุณรัศมีแขแถลงวันที่เก้ากันยายน
ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ